หนึ่งเหตุครับโอ้โหตกอกตกใจ
เจ้าของอู่ซ่อมรถไปเจอกับวัตถุบางสิ่งบางอย่างอยู่หน้าร้าน
ก็เอาขาเนี่ยเท้าพูดง่ายไปเคลียร์ดู
โอ้โหตกใจงานนี้ต้องมาเก็บกู้แล้วล่ะ
เนี่ยแบบนี้กันพื้นที่แล้วมียางล้อรถยนต์แบบนี้
ระเบิดถูกต้อง ระเบิดฮะ
แล้วคุณเชื่อไหมเจ้าของอู่ซ่อมรถคิดว่าอะไรตอนแรก

แต่ตอนแรกเจ้าของร้านอู่ซ่อมรถคิดว่าเป็นเปลือกหอย

เอาแต่ก็ตอนแรกไม่รู้จริงมันคืออะไร

งั้นบอกเลยว่ามันคือระเบิดลูกเกลี้ยง

นั่นดิครับดีมันไม่ระเบิด

กันพื้นที่ยางรถยนต์มาแบบนี้
และทำการเก็บกู้ระเบิดเป็นที่เรียบร้อย

เนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ในการเคลื่อนย้ายวัตถุระเบิดไปเก็บไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัยครับ

ชื่อว่านายสมยศสอนเลิศอายุสี่สิบสามปีบอกว่า
ตอนเช้าก่อนเปิดร้านเขาเห็นแล้ว
ไอ้วัตถุแปลกอยู่ริมถนนหน้าอู่เนี่ย
เนี่ยพี่คนนี้เนี่ยเห็นแบบนี้ตอนแรกอะคิดว่าเปลือกหอย

เลยเดินออกไปดูเอาเท้านี่แหละ
เคลียร์แต่ดูลองไปฟังเสียงช่วงนั้นหน่อยครับ

เห็นเห็นแล้วได้เฮ็ดหยังมันอยู่บ่ได้เจ็บได้หยังหรือว่าเตะเบิ่ง
ปีนปีนเตะมันครับ

เป็นระเบิดก็เลย ย่างออกมา โอ้ ยางออกมา

เฝ้า เออต้องเฝ้า เออย่างเร็วเลย
เห็นเป็นแบบนี้น่ากลัวนะคุณผู้ชม
เขาเลยคิดว่าอาจจะเป็นที่
กลุ่มวัยรุ่นมาทำตกเอาไว้เปล่า
บอกว่าคืนก่อนที่จะเจอไอ้ระเบิดเนี่ย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงรถมอไซค์ของวัยรุ่น

งั้น งั้น งั้น

อันนี้เสียงมอไซค์เหรอน่ารำคาญจัง

เสียงคุณน่ารำคาญกว่าอีกดิฉันว่า
อาจจะทำให้วัตถุระเบิดที่วัยรุ่นกลุ่มนั้นพกพามา
หล่น โอ้ ดีนะ เนี่ย หล่นอยู่แถวนี้ แล้ว ระเบิด ระเบิดมันนั้นมันมัน
มันด้าน มันเลยไม่ระเบิด
ที่มันด้านถ้าเกิดว่ามันไม่ด้านแล้วมันหล่นอะ
แต่อย่างนี้ เจ้าหน้าที่เขา ไม่ปล่อยผ่านนะ เดี๋ยวเขาจะไป เร่งดูจากกล้องวงจรปิดดู ซิว่าระเบิด นะ ใช่ สิ โอ้
กลุ่มไหนอะไรยังไงใครที่พกพาวัตถุชิ้นนี้มา

คือไอ้ ถ้าไม่มีไอ้สลักกับมังคุดเลย
ระเบิดอันใหญ่ที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเขาเรียกระเบิดน้อยหนา เออ
ระเบิดนี้ดิฉันขอให้เรียกว่าระเบิดมังคุดได้ไหม

มันเหมือนอะก็ความคิดเราตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นระเบิดอะรู้แล้วก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ